เอาเป็นว่าช่วงนี้เราให้เล่าให้ฟังแล้วกันว่า
แต่ละพื้นที่เขามีมาตรการยังไงกันบ้าง

อย่างเช่นที่จังหวัดอุดรธานี
ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหาผู้โดยสารที่นั่งรถตู้
สายยางตลาดอุดรธานีเมื่อวันที่ยี่สิบสามอยู่นะคะ
เพราะว่าหนึ่งในผู้โดยสารนั้นติดเชื้อโควิดคุณผู้ชม

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี

ตามหาตามหาผู้โดยสารที่มาพร้อมกับรถตู้ประจำทาง

เดินทางเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ออกจากยางตลาดตอนบ่ายสามถึงบขศอุดรธานีตอนหกโมงเย็น
ซึ่งในรถตู้คันนี้มีผู้โดยสารทั้งหมดหกคน
โชเฟอร์หนึ่งคนนะคะผู้โดยสารสามคน
แล้วก็ติดตามตัวแล้วเนี่ยนะคะพบละสามคน
แล้วก็เหลืออีกสามคนที่คาดว่าน่าจะเป็นชาวอุดรธานี
เพราะฉะนั้นเป่าประกาศดังนะคะ
ขอให้ผู้โดยสารทั้งสามคนนั้นรายงานตัวทางโทรศัพท์สายด่วนอุดรธานี ครับ
เราให้หมายเลขโทรศัพท์ตามที่ภาพนี้ขึ้นนะคะ
เพื่อรับการประสานเพื่อกักตัวต่อไปนะคะ
นี่คือที่อุดรธานีเป็นรถตู้ใช่ไหมคุณชิสา
ของดิฉันที่เชียงรายเป็นเครื่องบินค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมฟังดีๆ เพราะว่าที่เชียงรายเขาก็ประกาศ
ออกเดินทางจากสุวรรณภูมิตอนบ่ายสองนะคะ
แล้วก็มาถึงสนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงเชียงราย

ใครที่มากับเที่ยวบินนี้ต้องรีบไปรายงานตัว
ต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่โดยด่วนเลยนะคะ

ส่วนที่เชียงรายผู้ป่วยรายที่สี่กับรายที่ห้า
ที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เจ้าหน้าที่เขาก็มีการติดตามตรวจคัดกรองเบื้องต้นกับผู้สัมผัสผู้ป่วยทั้งสองรายที่มีความเสี่ยงสูงและความเสี่ยงต่ำรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ราย แล้วก็แจ้งทั้งหมดแล้วให้กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้ออกทำความสะอาดตัวเมืองเชียงใหม่
โดยใช้รถฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคไปตามถนนสายต่าง
รวมทั้งทุกตรอกซอกซอยทุกมุมเลยนะฮะ

เช็ดถูจุดที่สุ่มเสี่ยงในการสัมผัสของคนจำนวนมาก
อย่างเสาสัญญาณไฟจราจรตู้กดเงินนะฮะ
ประตูเลื่อนราวกั้นบันไดต่างราวกั้นทางต่าง
ซึ่งทุกวันก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ
ไปคอยทำความสะอาดหมุนเวียนตามจุดต่างเหล่านี้นะครับ
โดยเฉพาะจุดที่มีประชาชนพลุกพลาด
ก็ถือว่าเป็นมาตรการอีกหนึ่งมาตรการของจังหวัดเชียงใหม่เขานะครับ

คณะจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ได้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณวัดเขาตะแบก
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
พร้อมฉีดพ่นบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
โดยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามอาคารและเครื่องเล่นเด็กเล็กนะคะ
เพื่อความปลอดภัยปลอดโลกสร้างความมั่นใจ
ให้กับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองด้วย
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ตลาดสดเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ก็มีการเอารถมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อ
แล้วก็มีรถน้ำของเทศบาลมาล้างทำความสะอาด
ฉีดพ่นในตลาดสดแบบนี้
ทุกวันคนจะมาซื้อของที่ตลาดสดประมาณเป็นพันนะ
เขาก็จะต้องมีการตั้งจุดคัดกรองเอาวัดไข้ก่อนเข้าตลาด
วัดไข้ถ้าเกิดไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เอาเข้าไปซื้อของได้
แต่ก่อนเข้าอ้าวล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อน
อันนี้ก็เป็นมาตรการที่เข้มข้นของที่นครศรีธรรมราชนะคะครับ

ผู้ว่ากรสินคือผู้ว่าชัยธวัฒน์เนียมสิริ
ก็ไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
บริเวณจุดตรวจคัดกรองการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่อยู่ในพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดข้างเคียงนะครับ
จากนั้นทางผู้ว่าได้เปิดเผยถึงสถานการณ์

ซึ่งตอนนี้ที่จังหวัดมีผู้ป่วยยืนยันแล้วสองคนนะครับ
แล้วก็เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนเฝ้าระวังตรวจสอบป้องกันอย่างเข้มข้น
ให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย
และปฏิบัติตามมาตรการต่างของทางการอย่างเคร่งครัดนะครับ
ปิดท้ายกันที่สถานีรถไฟฉะเชิงเซาค่ะ
เพิ่มมาตรการเข้มตรวจคัดกรองผู้โดยสารทั้งขาเข้าขาออก
มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโดยรอบพื้นที่
จัดระยะให้ผู้ที่นั่งรอรถไฟให้ห่างกัน
ขณะที่ผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนโดยสาร

แม้ว่าสถานีชุมทางฉะเชิงเซา
จะเป็นจุดเชื่อมผ่านหลายจังหวัดก็ตาม
ส่วนแม่ค้าบอกว่าจำนวนผู้โดยสารลดน้อยลง

ถ้าหากว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ยแม่ค้าก็บอกว่า
อาจจะต้องหาอาชีพใหม่ไปก่อนในช่วงนี้นะคะ